สายใหม่ต้องรอดบอกว่าลูกมะม่วงข้างบ้านเนี่ย
ลนใส่หลังคาตุ๊บทุกวันทุกวันเลย

กลัวว่าลูกมันจะหล่นทะลุลงมาที่ห้องนอน

แต่ที่สำคัญคุณมันอาจจะไม่ทำให้เสียชีวิตหรอก

แต่ไม่แน่นะอาจถึงชีวิตได้นะ
เพราะเห็นมันเห็นไหม ลูกใหญ่ๆลูก อ่าตกลงมากระแทกหลังคานะ หลังคาตกลงมาใส่
ตัวคนบาดเจ็บก็เป็นได้นะ
นี่ครับนางสาวเอนะร้องเรียนเพจดัง
สายไหมต้องรอดให้ลงพื้นที่บ้านตรวจสอบซะหน่อยนะครับ
ว่าบ้านข้างเคียงปลูกต้นมะม่วง

แต่ทีนี้มันชอบตกลงมาใส่หลังคาบ้านของเธอ
บอกโอ้โหทุกวันนี้ต้องนอนนะต้องทนนะฟังเสียงลูกมะม่วงของข้างบ้าน
ตกใส่หลังคาทุกวันทุกวันอยู่หลายปีแล้วนะครับ
นางสาวเอเล่าให้ฟังว่าเธอพักอาศัยอยู่ที่ชุมชนท่าพระ
ที่ซอยท่าพระสี่จรรย์สนิทวงกับลูกชายแม่แล้วก็แฟนอยู่กันสี่คนนะฮะ
ต้นมะม่วงเจ้าปัญหาเป็นของเพื่อนบ้านครับ
ต้นมันก็สูงใหญ่แล้วล่ะแล้วมันอยู่ติดกำแพงบ้านของเธอเองนะครับ
แล้วก็กิ่งก้าได้ปกคลุมยื่นเข้ามาที่บ้านของเธอ
เมื่อถึงฤดูมะม่วงออกทีไรแม่ผลมะม่วงมันหล่นมาใส่หลังคาบ้านของเธอ
เป็นประจำเลยสร้างความเสียหายรำคาญมาโดยตลอดนะครับ
ทุกวันนี้ไม่เป็นอันหลับอันนอนแล้วคุณนี่หลังคาแตกครั้ง
แล้วก็มีหลังคารั่วอะไรเต็มไปหมดเลย
เรื่องร้องเรียนมายังเพจสายไหมต้องรอด
ที่ดูแลพื้นที่ช่วยมาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยหน่อย
ทางเจ้าหน้าที่ของเพจสายใหม่ต้องรอดนะคุณ
ลงพื้นที่ฮะไปพูดคุยกับบ้านของเจ้าของมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะ
โดยบ้านเจ้าของต้นมะม่วงตกลงครับ
ที่จะยอมตัดต้นมะม่วงทิ้งเพื่อจบปัญหา
คุณผู้ชมสี่ปีนะ ตัดแล้วนะฮะ

ประสานไปยังพอเขตบางกอกใหญ่
ให้เข้าดำเนินการในการตัดต้นทันทีนะครับ

ข้อกฎหมายเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แล้วมันยื่นเข้ามา
สมมุติต้นไม้จากเพื่อนบ้านยื่นเข้ามาบ้านเราเนี่ย
มีผลมีผลมันยื่นเข้ามาแล้วนะ

ไปตัดอะไรของเขาไม่ได้นะผิดกฎหมายทันที
ต้องเป็นการเจรจากับเจ้าของต้นไม้เท่านั้น
แต่ถ้ารากมันชัยมันช้อนมาถึงบ้านเรา
เราตัดรากตรงที่มันชัยชอยมาบ้านเราได้เลย
แต่ถ้ากิ่งยื่นมาผลยื่นมาไปเก็บกินไม่ได้
ไปตัดกิ่งเขาไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่การเจรจาแล้ว ใช่

แต่ต้องเห็นใจกันบางทีใบมงใบไม้มันร่วงใส่บ้านคนอื่นเขานะฮะ